รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกันยายน สอง

เรียกว่าเป็นผลการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลที่แปลกที่สุดงวดหนึ่ง
สำหรับสลากประจำวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพัน
เลขประหลาดแบบนี้มีการคำนวณมาแล้วว่าโอกาสที่จะเป็นไปได้คือ สองร้อยสามสิบสอง ปีมาครั้ง
โดยเหตุนี้ชาวบ้านล้วนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าหวยล็อกหรือเปล่า
หวยล็อกใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นเพราะในประวัติศาสตร์ชาติไทยเคยเกิดคดีหวยล็อกลักษณะนี้มาแล้วสองครั้ง
โดยในครั้งแรกเกิดขึ้นเมื่องวดวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยสามสิบ หรือสามสิบสามปีมาแล้ว
ในระหว่างที่กำลังหมุนวงล้อรางวัลเพื่อออกสลากกินแบ่งรัฐบาลปรากฏว่าเกิดเหตุขัดข้องในส่วนของวงล้อ
เมื่อตรวจสอบพบการดัดแปลงในส่วนของวงล้อ ให้สามารถบังคับวงล้อด้วยรีโมทคอนโทรล
แต่เรื่องนี้ไม่ถูกเปิดเผยเป็นข่าวมีการตรวจสอบกันภายในเท่านั้น
แต่ในเวลาต่อมา สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็เกิดปัญหาอีกรอบ
ระหว่างกำลังออกรางวัลที่หนึ่งวงล้อเกิดติดขัด ต้องใช้ค้อนทุบจนคลายออก
และเลขที่ออกในงวดนั้นคือ
แต่ประธานการออกรางวัลได้สั่งยกเลิก
เป็นเหตุให้ผู้ถือสลากเลขรางวัลที่หนึ่งงวดนี้
และยื่นฟ้องกองสลากและประธานที่ออกรางวัล
เพื่อเรียกเงินสามล้านบาทโดยได้เดินทางมาร้องทุกข์กับตำรวจกองปราบปราม
ต่อมาตำรวจได้จับกุมเจ้าหน้าที่กองสลากรวม สิบแปด คน
ส่งฟ้องผู้ต้องหา สิบห้า คน อีก สาม คนกันไว้เป็นพยาน
แต่ท้ายที่สุดแล้วในปี สองพัน
อายการมีคำสั่งไม่ฟ้องกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมด
เนื่องจากพยานและหลักฐานไม่เพียงพอ
สำหรับหวยล็อกครั้งประวัติศาสตร์ของไทย
เกิดขึ้นเมื่องวดประจำวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพัน

คดีนี้กลายเป็นคดีใหญ่และสร้างแรงสั่นสะเทือนไปถึงกองสลาก
สาเหตุเพราะเจ้ามือหวยใต้ดินทั่วประเทศถึงกับเจ๊งกันทั่วหน้า
เมื่อมาสังเคราะห์เทปที่ออกอากาศในวันนั้นก็พบพิรุธคือ
ตัวแทนที่เป็นประชาชนสองคนที่ขึ้นมาตักรางวัล
ก้มมองก่อนบรรจงตักอย่างพิถีพิถัน
ความไม่ชอบมาพากลนี่เองนำพาไปสู่การตรวจสอบคดีหวยล็อก
ไม่นานนักก็มีชื่อผู้กว้างขวางวงการพนันรายหนึ่งถูกเอ่ยถึง
ว่าเขาอาจจะอยู่เบื้องหลังหวยล็อกครั้งนี้
ชื่อนั้นคือ กลมบางกรวย
เรื่องนี้ผมไม่เกี่ยวข้องด้วยขนาดออกหวยผมยังไม่ไปดู
แต่ยอมรับงวดนี้ถูกเยอะ ผมวิ่งหนึ่งไปสามแสน ได้เงินมาหกแสนเจ็ดหมื่นบาท
ที่เวลาโดนกิน สามถึงสี่ แสนไม่มีใครเอาไปพูด
เมื่อตรวจสอบละเอียดสิ่งที่เป็นความผิดปกติก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เริ่มต้นตั้งแต่ประชาชนที่ขึ้นไปตักลูกบอลสลากสองคน
ชื่อไม่ตรงกับหางบัตรที่สุ่มเรียกขึ้นไปตักรางวัล
โดยมีชายสองคนสมอ้างชื่อคนอื่นขึ้นไปตัก
เรื่องนี้จึงร้อนไปถึงคนในกองสลาก
มีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ที่ควบคุมการออกรางวัล
ผลสอบสวนภายในปรากฏว่ามีผู้บริหารกองสลากในเวลานั้นสามคน
พบเห็นหมายเลขหางบัตรกับรายชื่อตักรางวัลไม่ตรงกัน
แต่กลับนิ่งเฉยส่วนกลโกงการล็อกหวย
จะให้คนที่เตรียมไว้ที่ผ่านการซักซ้อมมา
ไปยืนประจำที่หลักหน่วย หลักสิบ และหลักร้อยของการออกรางวัล
เมื่อจับชื่อใครขึ้นมาได้คนที่ผ่านการซักซ้อมเป็นอย่างดี
ก็จะสมอ้างขึ้นไปยืนประจำตำแหน่ง
จากนั้นจะให้เพื่อนร่วมขบวนการที่ถูกจ้างมา สองถึงสามร้อย บาท
โหร้องเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ
ลงไปในภาชนะทรงกลมที่ใช้ออกรางวัล
เพื่อให้คนที่ตักหมายเลขได้เห็นและตักได้ถูกต้อง
หลักฐานเป็นหลอดที่บรรจุของเหลว หากใช้ปากกัดน้ำสารเคมีที่เตรียมไว้ก็จะพุ่งออกมา นอกจากนี้ยังมีการสอบสวนพยานได้ให้การยืนยันว่า
หลอดใส่ของเหลวที่พบเป็นหลอดที่ใช้ในงวดหวยล็อกจริง
ต่อมาตำรวจส่งสำนวนให้อัยการและอัยการส่งฟ้องศาล
รวมหกปีในข้อหาช่อกงและซ่องโจร
กลมบางกรวยได้เข้ามอบตัวเพื่อเข้าเรือนจำในสภาพผู้ป่วยหนักเส้นเลือดในสมองแตก
กระทั่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง กรมบางกรวยได้เสียชีวิตลงจากอาการป่วยหนัก
นอนติดเตียงแล้วรักษาอยู่หลายปี
เป็นการปิดฉากตำนานหวยล็อกของสยามประเทศ